กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ

ร้านวันนี้นะคะใครอยากกินเมี่ยงปลาเผาบ้าง

นี่แหละเราจะพาไปกินเมี่ยงปลาเผาจากร้าน

เมี่ยงปลาเผาพร้อมทานเลยดิฉันชอบมากเลยอะ
มีผักมีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มถั่วและขนมจีน

เปิดขายทุกวันตั้งแต่สี่โมงครึ่ง
สั่งได้หรือว่าถ่ายภาพตามที่เราขึ้นไว้ให้ได้ก่อนเลยนะจ๊ะ
ถ่ายภาพเก็บไว้นะหนึ่ง สอง สามแชะ
จะให้เราฝากร้านก็ส่งภาพมา สองถึงสาม ภาพหรือคลิปไม่เกินหนึ่งนาทีครับ
แล้วนะคะเราก็จะช่วยคุณผู้ชมโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าแบบนี้นะคะ